มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนาฬิการู

หายไปนานแต่จริงปปชก็ทำงานอยู่

แล้วก็มีการส่งเอกสารหลักฐานคำชี้แจงต่าง
จากทางด้านของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

ตอนนี้ปปชกำลังดูอยู่ว่า
จำเป็นจะต้องเรียกพลเอกเชิญพลเอกประวิทธิ

ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เป็นการเปิดเผยออกมา
คณะทำงานแสวงหาข้อเท็จจริง
เตรียมรายงานผลการตรวจสอบนาฬิการู

วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ
พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ
ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.

คณะทำงานแสวงหาข้อเท็จจริงจะรายงานข้อมูลเบื้องต้น
เกี่ยวกับการตรวจสอบการถือครองนาฬิการูของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แก่คณะกรรมการปปชซึ่ง
พลตำรวจเอกวัชรพลจะขอถอนตัวนะคะ
ไม่เข้าร่วมพิจารณาในวาระดังกล่าวด้วย

เป็นผู้พิจารณาในเรื่องนี้เอง

ท่านพลเอกพลตำรวจเอกวัชรพลเนี่ย
เคยทำงานเป็นทีมงานของพลเอกประวิทธิ
อาจจะดูไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะคะ
ที่จะเข้าไปตรวจสอบเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ

เลขาธิการปปชระบุว่า

ก็มีการตรวจสอบหนังสือชี้แจงมาแล้ว
จากผลเอกประวิทย์ที่ส่งมาทั้งหมดสามสิบแปดหน้า
พร้อมทำการสรุปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนจะต้องเชิญพลเอกประวิทย์มาให้ข้อมูลด้วยตัวเองหรือไม่นั้น
อันนี้บอกรอมติจากที่ประชุมปปชก่อน
โดยคณะทำงานแสวงหาข้อที่จริงก็จะชี้แจงลำดับความเป็นมาของเรื่องนี้
ว่าได้ดำเนินการอย่างไรไปบ้างแล้ว
พบข้อเท็จจริงเบื้องต้นอย่างไรบ้าง
และแนวทางที่ควรจะดำเนินการต่อไป
แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเพราะเป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวนนะคะ
ทั้งนี้ส่วนของผลเอกประวิทย์ได้ชี้แจงหมดแล้ว
หลังจากนี้อยู่ที่คณะกรรมการปปชที่จะพิจารณา

สามารถให้ผลเอกประวิทย์ชี้แจงเพิ่มเติมเข้ามาได้
และหากเห็นว่ามีเรื่องที่ต้องการทราบในรายละเอียด
ก็สามารถเชิญพลเอกประวิทย์มาให้ข้อมูลได้เช่นกันค่ะ